คุณผู้ชมคะช่วงนี้คนร้ายมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยี
เล่าข่าวไปว่ามีหนุ่มคนนึงถูกแฮ็กบัญชีธนาคาร

มีลิงก์มาให้คลิกเข้าไปกลายเป็นว่าโอ้โหเงินหายเลยนะคะ
ล่าสุดรายนี้โดนลักษณะคล้ายกัน
แต่รายนี้สูญเงินเป็นล้าน สูญเงินเป็นล้านเลยค่ะ
นางสาวจิริลักษณ์ชัยมุสิกหรือยุ้ยนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เธอเปิดโทรศัพท์มือถือให้กับคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราดูบอกนี่ไง
อัปเกรดออนไลน์โปรดดำเนินการทันทีแล้วก็มีลิงก์มาให้
เธอก็เข้าใจว่าธนาคารส่งมา
นี่ค่ะเธอก็เลยโอ้โหดำเนินการเข้าไปในลิงก์
ดอันนั้นอันนี้กรอกข้อมูลแล้วเงินเธอหายไปจากบัญชีนะคะ
เธอเล่าให้กับภูริพัฒนบุญนินทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
ข้อความส่งเข้ามาในโทรศัพท์มือถือแปดธันวาคม
ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
มีข้อความอย่างที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าให้เข้าไปอัปเกรดข้อมูลแนบลิงก์มาให้กดเข้าไป
เธอก็กด พอกดเข้าไปมีหน้าให้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว
และให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เธอก็ดำเนินการตามขั้นตอน ไปไปมามากว่าจะมารู้ตัวอีกที
ช่วงบ่ายเก้าธันวาคม เธอได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เจ้าหน้าที่โทรไปถามเธอว่าโอนเงินออกไปจากบัญชีหนึ่งล้านสามหมื่นบาทหรือเปล่า
บอกโอ้โหรับโทรศัพท์แล้วเข่าอ่อนเธอบอกเปล่าเลย
ไม่ได้โอนเงินเลยไม่ได้ทำรายการการโอนเลยเธอตกใจมากค่ะ
เงินก้อนนี้มันคือเงินที่พี่ใช้ในชีวิตประจำวันเหมือนกันพอมันหายไปหมด
มันไม่ใช่แค่เงินเก็บนะคะมันคือเงินใช้จ่ายทุกวันที่เราต้องดำเนินชีวิตต่อ
แต่พอมันถูกหายออกไปอย่างนี้หมดอะ ก็ไม่รู้จะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงเหมือนกัน
มันก็มืดไปหมดนะคะแล้วยิ่งแบบมันไม่มีการ ตอบกลับมาหรือส่งข่าวจากแบงค์ให้เราเลยอะ
คือตอนนี้เหมือนเราที่เป็นผู้เสียหายมันถูกวิ่งตามหาว่าเงินเราอยู่ไหน
คือมันเคว้งไปหมดอะค่ะเขาใช้คำว่าเร่งอัพโหลดด่วนทันที
ด้วยความที่ตอนนี้ทุกอย่างมันผ่านมือถือหมดเลย
แล้วแล้วการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันมันคือการโอนออนไลน์
ไม่ว่าจะกินข้าวอะไรราคาหลักร้อยหลักอะไรอย่างนี้มันมันสะดวกไปหมด
แล้วเราก็เชื่อว่า หน้าเว็บที่เรากดเข้าไปมันคือสถาบันที่เราฝากเงินและที่เราไว้ใจ
คุณยุ้ยผู้เสียหายบอกกับทีมข่าวของเราว่ายอดเงินที่คนร้ายโอนออกจากบัญชีของเธอมีจำนวนสองยอดนะคะคุณผู้ชม
โอนเงินออกไปจำนวนหนึ่งล้านบาท
มาสิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีสามสิบเอ็ดวินาที
เงินถูกโอนออกไปจำนวน
หมื่นบาทรวมแล้วเป็นเงินหนึ่งล้านสามหมื่นบาทค่ะส่วนเลขบัญชี
ปลายทางที่โอนไปคือบัญชีของนางสาวนารีรัฐสาขาสุรินทร์ซึ่ง
เป็นธนาคารเดียวกันกับบัญชีของเธอค่ะเธอมีรายละเอียดหมด
เลยนะคะเธอก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราไว้อย่างละเอียด
แบบนี้เธอบอกเธอแจ้งความแล้วนะคะแจ้งความไปแล้วแต่มัน
ยังเงียบอยู่อะค่ะแล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากธนาคารเลย
ทีมข่าวก็เลยตรวจสอบข้อความที่แก๊งหลอกโอนเงินส่งมาให้กับคุณยุ้ยนี่นะคะข้อความนี้นะคะ เป็นข้อความที่ส่งจากตัวอักษรภาษาอังกฤษซึ่งเป็นตัว แซด แล้วก็กดไปที่ลิงก์ที่ ค่ะ
ความสีแดง ว่าคำเตือนเกี่ยวกับเว็บไซต์หลอกลวงค่ะทีมข่าวของเราลอง
ดูนะคะ ไม่มีหน้าเว็บให้กรอกข้อมูลส่วนตัวอีกแล้วนะคะเนี่ยคุณภูริพัฒน์เห็นไหมพอ
กดไปเป็นแบบนี้คำเตือนเกี่ยวกับเว็บไซต์หลอกลวงเป็นสี
แดงขึ้นมาเลย อืมคุณยุ้ยก็เลยบอกว่าเธอตั้งข้อหลอกชัดๆค่ะ
สังเกตแบบนี้นะคะ หนึ่งทำไมแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้รู้ว่าเธอเป็น
ลูกค้าของธนาคารนี้อืมแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้ไปเอาข้อมูลของ
เธอมาจากไหน เธอบอกว่าเธอลำบากมากนะคะคือเงินที่ถูก ค่ะ
ไปเนี่ยมันเป็นเงินใช้จ่ายประจำวัน คือเธอแบบไม่เหลือ
เงินไม่รู้จะใช้เงินจากไหนอะ แล้วธนาคารจะรับผิดชอบไหม
เธอสงสัยว่าแล้วเรื่องแบบนี้ธนาคารจะรับผิดชอบไหม
ถามกับแบงค์ว่าความปลอดภัยอะมันอยู่ตรงไหนแล้วทำไมเขา
ถึงเหมือนแฮ็กข้อมูลไปได้ เข้าไปทำธุรกรรมของเราโอนเงิน ไป
อีกที่หนึ่งได้โดยที่เราอะไม่รู้ตัวเลยแล้วเรามารู้
อีกทีถ้าเจ้าหน้าที่ไม่โทรมา หลังจากนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีวิธีการสังเกตนะคะว่า เอส เอ็ม เอส หรืออีเมล
ที่ส่งมาเป็นข้อความจากธนาคารจริงหรือเป็นข้อความ
มิจฉาชีพวิธีตรวจสอบเบื้องต้นตามนี้เลยค่ะ จะไม่มี
การระบุชื่อของผู้รับว่าส่งข้อความถึงใครนะคะอันนี้
ข้อสังเกตแรกนะคะ ข้อสังเกตที่สองค่ะ ข้อความที่เป็นภาษา
ไทยจะมีการใช้ภาษาแปลกๆลักษณะทำให้เราตกใจกังวล
ใจอย่างคุณยุ้ยคนนี้ข้อความบอกว่าด่วนมากอย่างนี้ข้อ
คำว่าด่วน แล้วก็จะมีการแนบลิงก์เว็บไซต์ให้พอกดเข้าไป
จะมีแบบให้กรอกข้อมูลให้อ่านแล้วเขาจะถามข้อมูล
ที่เป็นข้อมูลส่วนตัวไงจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวเนี่ยค่ะ
ลักษณะของการหลอกลวงดังนั้นถ้ามีข้อความอะไรส่งมา
อย่าเพิ่งไปกรอกข้อมูลอะไรนะคะให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคาร
แล้วก็ให้ไปสอบถามรายละเอียดจากทางธนาคารโดยตรงน่าจะดีกว่า
เห็นไหมเขาบอกว่าดำเนินการทันทีอย่างคุณยุ้ยที่โดนหลอกอย่างนี้
คือเหมือนกับทำให้ตกใจ ว่าต้องดำเนินการเดี๋ยวนี้ทันทีด่วนนะ ค่ะ
อย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ
ถ้าเจอแบบนี้รีบติดต่อธนาคารเลยนะคะ ใช่ค่ะ
โปรดติดต่อ